คุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับประชาชนที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
นะครับเนื่องจากว่าการประชุมคอรมอลนั้นมีการอนุมัติเพิ่มจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์
เงินเยียวยา ห้าพัน บาทจาก เก้า ล้านรายเป็น สิบสี่ ล้านราย

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำคณะก้าวหน้าเปิดตัวอุปกรณ์ทางการแพทย์
ห้องตรวจโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจชนิดเฉียบพลัน
และเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแรงดันลบที่ทีมวิศวกรคณะทำงานเดิม
ของพรรคอนาคตใหม่ได้รับต้นแบบมาจากโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
แล้วเสนอแนวคิดเพื่อให้บริษัทเอกชนผลิต
มอบให้กับ สิบสอง โรงพยาบาลที่ต้องการนำไปใช้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ซึ่งเตรียมมอบชุดแรกวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนนี้
ที่จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดยะลา
สำหรับห้องตรวจโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจชนิดเฉียบพลัน
ใช้งบประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทต่อหนึ่งชุด
ส่วนเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแรงดันลบ
ใช้งบประมาณ สี่หมื่น บาทต่อหนึ่งเตียง
คือสำหรับผมมันเป็นเวลาที่สังคมต้องร่วมมือกันนะครับ
อย่างกรณีนี้มันก็เป็นที่เรื่องที่ชัดนะครับว่า

ก็สามารถทำงานให้กับสังคมได้
ถ้าเราจะทำเครื่องอย่างนี้จริงก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ
ต้นทุนเครื่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณหกแสนกว่าบาทเนาะ
ในภาวะที่เป็นวิกฤตขนาดนี้
เราร่วมแรงร่วมใจกันได้นะครับแสดงความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน

ถนนรัชดาภิเษก สสพรรคพลังประชารัฐ ร่วมกันนำอาหารข้าวกล่อง พร้อมน้ำดื่ม แจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง และประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาบนถนนรัช
น้ำใจประชารัฐสู้ภัยโควิด สิบเก้า
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน

มีการจัดระเบียบยืนต่อแถวเว้นระยะห่าง
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
และสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
โดยจะแจกไปทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ส่วนกองทัพอากาศจัดครัวสนามเคลื่อนที่
แจกอาหารน้ำดื่มช่วยเหลือประชาชน

วันละ สามร้อย ครัวเรือนหมุนเวียน สี่ ชุมชน
โดยสำนักงานเขตดอนเมืองจะเป็นผู้พิจารณา
คัดเลือกครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน
และแจกคูปองให้กับผู้แทนแต่ละครอบครัว
ออกมารับอาหารเพียงคนเดียวเท่านั้น
เพื่อลดการออกจากบ้านของประชาชน
ส่วนจุดต่างที่กรทมกำหนดให้เป็นจุดแจกสิ่งของ
ก็มีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมแจกของ
เช่นเขตจตุจักรแจกข้าว สองร้อย ชุดที่วัดเสมียนนารี
เขตน้องจอกแจกข้าว หนึ่งพัน กล่องที่โรงเรียนวัดหนองจอก
เขตห้วยขวางแจกข้าวสารอาหารแห้งสามร้อยชุด
บริเวณลานกีฬาชุมชนบึงพระรามเก้าพัฒนา
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ
ให้ขยายจำนวนผู้รับเงินชดเชยเยียวยา
จากรัฐบาล ห้าพัน บาท สาม เดือน

จาก เก้า ล้านคนเป็น สิบสี่ ล้านคน
ซึ่งรัฐต้องใช้เงินงบประมาณเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท

จากเงินกู้ตามพรกกู้เงิน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน